คุณผู้ชมครับผู้หญิงคนนี้โพสต์คลิปบอกว่ามีผู้ชาย
มาบุกบ้านเธอมากลางค่ำกลางคืน
นะครับรู้สึกไม่ปลอดภัยพอไปดูเอ้าใครอะน่ะใครอะ

แฟนเก่าของแม่นี่เลิกลากันไป สามสี่ ปีครับลูกสาวต้อง ลงไปไล่ให้ออกจากบ้านนะฮะ
ตูนเขาเพื่อนจ้ะ ไปไปลูก ลูกลูก ลูก
ไอเบนด้าไอเบนด้า
โจรเข้าเฮือน คนเนี้ยหรอเราหรอ
ไอ้เบนด้าไอ้เบนด้าโทษเข้าเพื่อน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
แฟนเก่าแม่เลิกกันไป สามสี่ ปีแล้วมีพฤติกรรมคือมาบุกบ้านกลางดึก
คล้ายกับจะมาก่อเหตุนะฮะก่อเหตุไม่ดีแหละมากลางดึกอะ
โดนลูกสาวเจ้าของบ้านแล้วก็เพื่อนบ้านจับได้ครับแล้วก็รีบหนีออกจากบ้านไป
หลังเกิดเหตุผู้เสียหายกับครอบครัวรู้สึกตกใจมาก
ดึกมากแล้วนะฮะไม่มีใครออกมาช่วยในบ้านก็มีเด็กมีผู้หญิงเท่านั้น
ตอนนี้อยู่กันด้วยความหวัดกลัวครับ
เหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นที่หมู่บ้านเสียวตะบนหัวงัว
อำเภอบ้านยางตลาดจังหวัดกาลสินฮะ
ผู้สื่อข่าวไปพูดคุยกับนางแคทนางแคทอายุสามสิบเก้าปีครับ
เปิดเผยบอกว่าผู้ชายในคลิปเนี่ยที่บุกเข้ามาบ้านกลางดึกเนี่ย
แฟนเก่าแฟนเก่าเองชื่อในนัทอายุสามสิบ
เคยคบกันเมื่อสี่ปีก่อนแต่ตอนนี้เลิกลากันไปได้สัก สองสาม ปีแล้ว
วันเกิดเหตุนะครับในบ้านพักมีลูกสาวคนหนึ่งลูกชายสองคน
แล้วก็ตัวตัวเขาเนี่ยนางแคทผู้เสียหายเนี่ยสี่คน
ไม่มีผู้ชายในบ้านนะครับไม่มีคนที่จะมาคอยดูแลป้องกันภัยให้
ผู้ชายคนนี้บุกเข้าไปทุบกำแพงปูนรั้วบ้านอยู่นานนะครับแล้วก็ไม่พูดอะไร
ส่วนลูกสาวของผู้เสียหายนะครับก็ออกมาไล่นะฮะจนกระทั่งออกจากบ้านไปนี่แหละ
แคทยอมรับว่าโอ้โหกลัวนะกลัวมันจะบานปลายเดี๋ยวมันจะรุนแรง
เนื่องจากฝ่ายชายเนี่ยนะครับเคยมีประวัติเสพยาเสพติดมาก่อน
คนในครอบครัวบาดเจ็บถึงแก่ชีวิตจะทำยังไง
ที่ผ่านมาแฟนเก่าคนนี้เนี่ยนะคุณผู้ชมนะ
ทางนางแคทเขาเล่าเนี่ยเขาบอกว่ามาบ้านบ่อยนะ

กลัวให้กับผู้เสียหายกับลูกๆนะครับไปแจ้งความไว้แล้วที่สภ.ยางตลาดนะครับเพื่อให้ตำรวจได้ติดตามตัวในนัดมาดำเนินคดี
ก็เลยบอกลูกสาวว่าเออไปดูซิ

เราเห็นอะไร ไปดูก็เห็นก็เห็นค่ะ
คือมาเหมือนโยนหินใส่หลังคา
มาเรื่อยแต่เราก็ไม่ได้เจอตัว

ไม่ต้องมารบกวนกันค่ะ ถ้าเขาขอคืนดีคุณ